ที่มีที่อยู่อาศัยที่มีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง

ตั้งใจฟังให้ดีนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ย
กระทรวงการคลังจะนำเสนอร่างกฎหมายภาษี
ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเข้าสู่ที่ประชุมของคอรมอ.
เพื่อพิจารณาครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ
เพราะครั้งแรกเนี่ยเสนอไปในสมัยของอดีตรัฐมนตรี
คลังคุณสมหมายภาษีแล้วก็ถูกปัดตกไป
ให้มาพิจารณาใหม่อีกครั้งรอบนี้พรุ่งนี้

ซึ่งเบื้องต้นจากการสำรวจสอบถาม

ก็บอกว่าก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยนะครับ
และหลักเกณฑ์ในเบื้องต้นนี้ปรากฏเป็นแบบนี้ครับ
การจัดเก็บภาษีจะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทด้วยกัน

สำหรับผู้ที่มีที่อยู่อาศัยมีบ้าน
ราคาไม่ถึง ห้าสิบ ล้านบาท

แต่ถ้าหากว่ามีที่อยู่อาศัยราคาตั้งแต่ ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไป
จะเสียภาษีอัตราเพดานสูงสุดอยู่ที่
ซึ่งตัวเลขนี้จะตรงกันกับคนที่มีบ้านสองหลังนะครับ
นั่นหมายความว่าถ้าคุณมีที่อยู่อาศัยราคาเกิน ห้าสิบ ล้านบาท

คุณเสียภาษีในเพดานสูงสุดคือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์

ประเภทที่สองก็คือกลุ่มเกษตรกรรม
กำหนดอัตราเพดานสูงสุดอยู่ที่
ประเภทที่สามครับจัดเก็บภาษีจากอาคารพาณิชย์

กำหนดอัตราเพดานภาษีสูงสุดอยู่ที่
ตัวเลขคือ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ
และประเภทที่ สี่ จัดเก็บภาษีจากกลุ่มที่ดินรกร้างว่างเปล่า

โดยในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีแรกนั้นจัดเก็บเพียงเล็กน้อย
หลังจากนั้นยังไม่ได้ทำประโยชน์
ในปีที่ สี่ถึงหก ก็จะจัดเก็บเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว
โดยมีอัตราเพดานสูงสุดคือไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ดินนะครับ
ส่วนแนวทางการจะเก็บภาษีที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้างนั้น
ก็มอบหมายให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เป็นหน่วยงานรับผิดชอบจัดเก็บภาษี

คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ หนึ่ง มกราคม ปี สองพัน
ในขณะที่ผู้ประกอบการภาคอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่
สนับสนุนนะครับกับร่างกฎหมายฉบับนี้
โดยนายกกิติมศักดิ์สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร

การจัดเก็บภาษีไม่กระทบต่อผู้ที่มีรายได้น้อย
และเชื่อว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์

เพราะหากที่ดินอยู่ระหว่างการก่อสร้าง

เพราะถือว่าไม่ได้เป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่านั่นเองครับ

ว่าคอรมอนั้นจะมีมติออกมาเป็นอย่างไรครับ